หลายท่านก็อาจจะอธิบายด้วยเหตุผลทางวิทยาศาสตร์
แต่ว่าสำหรับความความเชื่อของของคนไทยของเรา
แล้วก็ได้เคยปรากฏมามาแล้วในอดีต
ใน เวลาเมื่อพระบาทสมเด็จ พระ ค่ะ
เหมือนหางของดาวพระอังคาร
นี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เราเคยอ่านหนังสือพบ

ก็มีปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นในในกรุงเทพมหานคร
มีหลายๆคนซึ่งอยู่ใน สถานที่ที่เขา ไม่เคยสังเกตเห็นปรากฏการณ์นี้มาก่อน ค่ะค่ะ
ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในในค่ำวันที่สิบสามของเรา
โบราณเขามีความเชื่อในหมอก เป็นการสูญเสีย
เป็นเครื่องหมายที่บอกถึงการรับรู้ของธรรมชาติ
ครับผม ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะมีอีกหนึ่งภาพในโลกโซเชียลนะคะที่คนพูดถึงกันเยอะนะคะ
ขึ้นไปบนท้องฟ้าค่ะอาจารย์แล้วเขาเห็นเป็นฝูงนกจำนวนมาก
บินวนเป็นลักษณะของการบินวนตามเข็มนาฬิกาสามรอบ
ผมไม่ได้อยู่ในในที่นั้นนะครับ แต่ว่า เนี่ยค่ะเป็นคลิปคลิปนี้ค่ะอาจารย์
เมื่อเป็นวาระของการสูญเสีย
ผู้ที่เปี่ยมด้วยพระบารมี

อื่น นี่ก็เป็นเป็นข้อสังเกตที่มีการบันทึก
มีการจดไว้ในปูมโหนอะไรต่างเหล่านี้นะครับ
แต่อันนี้ก็ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในในอดีตในวาระที่เรา ผ่านพบเหตุการณ์ไปสดๆร้อนๆเมื่อเมื่อวันสองวันที่มานี้นะครับ
สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นสิ่งซึ่งเราได้สังเกตครับว่ามีปรากฏการณ์ธรรมชาติอะไรเกิดขึ้นบ้างใน วาระแห่งการสูญเสียของเราครั้งนี้ครับค่ะ ค่ะ